คุณผู้ชมครับทางด้านของอาการของน้องมิน
หญิงสาวที่เดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีใต้
และเกิดช็อกหมดสติจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
แต่ท้ายที่สุดเธอเริ่มมีสติแล้วนะครับ
ตอนนี้นะฮะการเดินทางกลับมารักษาตัวยังประเทศไทย

ดังนั้นติดตามได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ

ก่อนเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้
เพื่อไปรับตัวนางสาวระพีพรนาสะอ้าน
อายุ ยี่สิบห้า ปี หรือน้องมิน
หลังไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้กับเพื่อน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน

ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลประเทศเกาหลีใต้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

ได้เดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แต่เป็นในลักษณะขึ้นเครื่องบินได้

จากโรงพยาบาลประเทศเกาหลีใต้
กลับมารักษาตัวต่ออย่างประเทศไทย
แพทย์หญิงปัญจมาศนิวาเวศ
แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลเวชธานีเปิดเผยว่า
กรณีของน้องมินต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การบินในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
เนื่องจากต้องใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินที่ใช้บนเครื่องบิน
ระหว่างกลับไทยตลอดระยะเวลาการบินจากประเทศเกาหลีใต้ประมาณ ห้า ชั่วโมง
ในส่วนของตัวแพทย์วิทยาศาสตร์การบินเองเนี่ยเราจะได้รับการฝึกอบรมมา
ในเรื่องของการทำงานบนความกดบรรยากาศต่างกันไปนะคะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยที่ภาคพื้นดินเนี่ยก็จะเป็นระดับความดันบรรยากาศหนึ่งระดับ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นไปเนี่ยระดับความดันบรรยากาศข้างบนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป
ทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวก๊าซในร่างกายต่างมีการเปลี่ยนแปลงไป
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ คือส่วนนี้อยากจะบอกว่ามันจะส่งผลในเรื่องของอัตราการหายใจของคนไข้
แล้วก็ระบบหลอดเลือดไหลเวียนเลือดของคนไข้ทั่วไปร่วมด้วย
ด้านนายแพทย์เทิดศักดิ์เชิดชูอายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลเวชธานี
เป็นแพทย์อีกหนึ่งคนที่เดินทางไปรับตัวน้องมินเปิดเผยถึงอาการของน้องมินว่า
ระดับอาการตอนนี้น่าจะพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศได้
แต่ยังคงต้องใช้อุปกรณ์เสมือนทุกอย่างในห้องไอ

คิดว่าณระดับตอนนี้ก็น่าจะพร้อมที่จะทำการลำเบียงผู้ป่วยทางอากาศได้
แต่ว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเสมือนกับมีไอซียูอยู่บนเครื่องบินอยู่

ก่อนเดินทางเนี่ยตอนนี้ระดับความรู้สึกดีขึ้นคิด
ณระดับตอนนี้เนี่ยก็น่าจะพร้อมที่จะ

ว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์
เสมือนอยู่เสมือนจะต้อง
ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเสมือนกับมีไอ
การเดินทางไปรับน้องมินครั้งนี้ทางโรงพยาบาลเวทธานีไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใด
เดินทางโดยที่ไม่สามารถจะใช้อุป

เดินทางไปรับน้องมินครั้งนี้ทางโรงพยาบาลเวชธานีไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆ
ขณะเดียวกันขากลับมายังประเทศไทย นายธีรพงษ์นาย
อ้านพ่อของน้องมินก็จะเดินทางกลับมาด้วยเช่นกัน
โดยทีมแพทย์จะกลับถึงประเทศไทยในวันเสาร์นี้ใน
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านา
ที จากนั้นน้องมินจะเข้ารับการรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลราชวิถีต่อไป
วรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทย
รัฐทีวี รายงาน